เหตุการณ์เด็กช่างไล่ยิงกันเมื่อคืนนี้หน่อย ค่ะ

อีกสองค่ะหนึ่งในคนเจ็บคือเด็กปั๊มน้ำมันที่อยู่แถวนั้น
เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเขาพยายามหลบแล้วอะ
ตั้งใจว่าจะหาที่หลบแล้วสุดท้ายนี่กระสุนเข้ามาถึงเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะอุ๊ยเลยเห็นไหม
คือน้องเขาได้ยินเสียงปืนอยู่แถวริมถนน
นี่ฮะ กะว่าจะมายืนหลบแล้วก็ดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น

ใต้ราวนมด้านซ้ายนะครับท่านผู้ชมครับ
บาดเจ็บเลยนะฮะ
พนักงานของปั๊มน้ำมันคนนี้เป็นชาวเมียนมานะครับ
ชื่อในคิมวินอายุสามสิบปี
ก็ถูกช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
กระสุนนี่เข้าใต้ราวนมด้านซ้าย
ทะลุออกสะบักหลังข้างซ้ายไปเลยนะฮะ

จากใต้ราวนมซ้ายเนี่ยออกสะบักหลังด้านซ้ายเลย

นี่เป็นกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ปากซอยสแกงามสิบสี่เขตบางขุนเทียนกรุงเทพ

แล้วยังมีคนเจ็บอีกสองคนนะฮะ ค่ะ
อันนี้คือพนักงานปั๊มที่ถูกลุกหลง
ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ไล่ยิงกันเนี่ย

ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน

ชื่อนายภูมิเมฆอินถนนอายุ๒๐

นี่นะฮะสุดท้ายในภูเมฆนี่เสียชีวิตนะครับ
คือตอนที่นักเรียนช่างสองสถาบันเมื่อคืนนี้

มีรถของอาสากู้ภัยบางบอนเนี่ย

หลังจากภูมิเมฆถูกยิงกระสุนเข้าหน้าอกเนี่ย

เพื่อจะบอกว่าช่วยเพื่อนผมหน่อย

ชีวิตนะฮะเราเห็นจักรยานยนต์มาแถวเนี้ย
เต็มเลยนะครับทุกผู้ชมครับมีกล้องวงจรปิดตรงข้ามปั๊มน้ำมัน
สแกงามสิบสี่นะฮะแขวงสแหมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพ
จะเห็นวัยรุ่นสองสถาบันตรงนี้นะฮะก่อนจะเกิดเหตุยิงกันเจ็บยิงกันตายเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ซ้อนสองกันมาเนี่ยหกคันอันนี้ฝั่งหนึ่งก่อน
มาที่หน้าปั๊ม แล้วที่ทางออกจะเห็นจักรยานยนต์ฝั่งของอีกสถาบันหนึ่ง
ซึ่งคือฝั่งของผู้ตายจอดอยู่ทางออกหน้าปั๊ม
ฝั่งนึงเนี่ยขี่มาที่หน้าปั๊ม อีกฝั่งหนึ่งจอดอยู่ทางออกหน้าปั๊ม
แล้วไม่รู้เขาตะโกนคุยอะไรยังไงกัน แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้น
ตามมาด้วยความชุนละมุนวุ่นวาย ทั้งสองฝ่ายเปิดฉากยิงใส่กัน
ก่อนที่ฝั่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่ฝั่งคนเจ็บคนตายนะ
จะพากันขี่จักรยานยนต์แยกย้ายหลบหนีไป แล้วช่วงเวลานี้นี่แหละ
ที่น้องที่เป็นพนักงานปั๊มที่เป็นชาวเมียนมา
เขาได้ยินเสียงเขาอยู่ที่ปั๊ม เขาก็ไปแอบที่หัวจ่าย ค่ะ
เพื่อจะดูว่าเกิดอะไรขึ้น ปุ้งนี่เลย อืม โดนลูกหลงไปเลย
สาหัสเลยนะฮะ ค่ะคือทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะปั๊มน้ำมันแห่งเนี้ย
ตามคลิปภาพเมื่อสักครู่อะค่ะก็ยังเปิดให้บริการตามปกติ
ครับ ที่พื้นมีรอยเลือดหลงหลงเหลืออยู่ที่บริเวณหัวจ่าย
ทีมข่าวของเราได้คุยกับพนักงานปั๊มน้ำมันที่เป็นเพื่อนกับในคิมวิน
พนักงานปั๊มที่โดนยิงได้รับบาดเจ็บอะค่ะครับเราคุยกับในยอด
คนนี้นะคะอายุยี่สิบสี่เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานมีกลุ่มเด็กช่างสองกลุ่ม
กลุ่มหนึ่งจอดรถจักรยานยนต์อยู่ที่บริเวณปากซอยสแกงามสิบสี่
อีกกลุ่มหนึ่งจอดรถจักรยานยนต์อยู่ที่ด้านหน้าปั๊มน้ำมันค่ะ ครับ
มีวัยรุ่นสองคนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมามาเติมน้ำมันภายในปั๊ม
พอเติมน้ำมันเสร็จก็ขี่รถออกไปจากนั้นได้ยินเสียงยิงกันประมาณ สามถึงสี่ นัดได้
ครับ ในคิมเพื่อนของเขายืนดูเหตุการณ์อยู่ที่บริเวณหัวจ่ายน้ำมันด้านหน้าก็เลยโดนลูกหลงถูกยิงเข้าไป
คือซุดไปเลยอะค่ะก็รีบโทรศัพท์เรียกรถพยาบาลกัน
แต่หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นเหมือนกับว่า
เขาก็แยกย้ายกันหลบหนีนะคะ
ตอนนี้อาการของในคิมดีขึ้นแล้วค่ะ

เขามาเข้าตอนมาในเหตุแล้วก็เด็ก
ไม้เสร็จเขาเขาขี่ออกไปแล้วก็ยิงใส่กันเลยพี่ ตอนนั้น
ที่มันเข้ามาในปั๊มมากี่คน แค่คันเดียวพี่สองคน สองคนคันเดียว สองคนน่ะเหรอ ทั้งสองฝ่าย
มีปืนไหม ประมาณ อีกสองคนนะ

กับทางเจ้าหน้าที่อปพรฝ่ายปฏิบัติการกู้ชีพบางบอนนายพานุวัฒน์
ก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่กำลังขับรถกู้ภัยมาจอด
ที่จุดจอดปากซอยสแกงามหนึ่ง
จู่มีกลุ่มวัยรุ่นบีบแตรเสียงดังมากมาขอความช่วยเหลือ
คือตอนนั้นไม่รู้ว่ากลุ่มวัยรุ่นมีปัญหาทะเลาะวิวาดกัน

วัยรุ่นที่ซ้อนรถจักรยานยนต์คันแรกมาโดนยิงคนหนึ่ง
ตอนนั้นคนเจ็บชีพจรอ่อนมากค่ะก็รีบประถมพยาบาล
มีเพื่อนของคนเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มาเพิ่มอีกหลายคันเลย
คือวัยรุ่นเป็นสิบคนมีมีดกันด้วย

หมวกกันน็อกเต็มใบปิดบังใบหน้ากันอยู่อะนะคะ ครับ
จากการสอบถามเพื่อนคนเจ็บเขาก็บอกว่าขี่รถจักรยานยนต์
เจอกลุ่มคู่อริที่หน้าปั๊มน้ำมันปากซอยสแกงามสิบสี่
จากนั้นก็ลงไปทะเลาะกันจนโดนฝ่ายตรงกันข้ามยิงใส่
ที่ผ่านมาในพื้นที่ก็มีกลุ่มวัยรุ่นเด็กช่างไม่รู้สถาบันนะคะ
ทะเลาะกันบ่อยแต่มันก็ไม่เคยถึงขั้นยิงกันตายแบบนี้ค่ะ
เด็กช่างแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ลงรถไปด้วยถอยรถไปด้วยแฟนก็วิ่งลงไปดู อ่าเราก็เลยระวังข้างหลังด้วย พอเราช่วยเขาอยู่ข้างหลังก็มาทั้งมีดทั้งอะไรมาครบหมดเลยแต่เราก็ ออสดีเป็นพวกเดียวกัน ก็เลยโล่งใจหน่อย อ่า ก็เลยให้การช่วยเหลือไปเพราะว่าเลยไมครับ อืม่ได้ขอรถ ขั้น
สูงมาเพราะว่ามันเป็นเหตุสูตรวิสัย แล้วตรงนั้นคือชีพจรเขาอ่อนแล้วถ้าปล่อยไว้ก็คือตายนะตรงเนี้ย
เลือดออกไม่เยอะครับเพราะว่ากระสุนฝั่งในเข้าตรง ชายโครงด้านด้านขวา

ตอนที่เขาว่าเพื่อนมาไม่มีอาวุธแต่เพื่อนที่เขามาทีหลังเนี่ยอาวุธครบมือ

ปืนไม่เห็นแต่มีดมีแน่ที่มา
ทีนี้ค่ะผู้ปกครองของเยาวชนชายวัยสิบหกปีที่เป็นกลุ่มของผู้ก่อเหตุ

ก็เล่าให้ฟังว่าลูกชายเพิ่งเข้าเรียนในระดับชั้นปวชปีหนึ่งสาขาการไฟฟ้า

เรียนออนไลน์นะคะตอนเปิดเทอมแรก
ก็จริงแล้วเป็นสาขาที่ลูกชายตั้งใจมากอยากจะเข้าไปเรียน

ผู้ปกครองยอมรับว่าเคยห้ามค่ะไม่อยากให้เรียนสายอาชีพ
ก็ดูข่าวเห็นข่าวเยอะ ว่าเด็กอาชีวะยกพวกตีกันอะไรแบบนี้

แต่ลูกชายอยากเรียนมากตั้งใจมาก
ถึงขั้นทำงานเก็บเงินจ่ายค่าเทอมเทอมแรกด้วยตัวเอง
ส่วนความขัดแย้งระหว่างสถาบันผู้ปกครองบอกว่าก็ไม่รู้นะคะ
ไม่เชื่อว่าลูกชายไปทะเลาะอะไรกับใคร
ไม่แน่ใจว่าถูกชักชวนอะไรไปหรือเปล่า
แต่ก็ต้องรอสอบปากคำก่อนว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน
เพราะว่าลูกชายก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มของผู้ก่อเหตุ
ถ้าต้องถูกดำเนินคดีก็ต้องยอมรับ
แล้วก็ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
เราก็ห้ามไว้บอกว่า มันอันตรายนะ
เพราะว่ามันมีตีกันบ่อย เทคนิคพวกนี้
แต่เขาถึงขนาดเดี๋ยวเขาเขาเอ่ยว่าเดี๋ยวจ่ายค่าเทอมเอง
เราก็เราก็เราก็ไม่รู้จะห้ามยังไงเราก็อยากเรียนก็ปล่อยเขาครับ
ที่ผ่านมาน้องคือไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย
แล้วก็เราไม่ใช่ว่าสถานการณ์ที่แบบว่าพูดเหมือนคนอื่นว่าลูกเราดีอะไรอย่างนั้น
คือตั้งไปถามคนแถวบ้านเลยคือน้องไม่เคยก่อเรื่องแบบนี้เลย
ก็เนี่ยครั้งแรกเราก็ไม่คิดว่าลูกเราจะเป็นแบบนี้
แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูในคลิปแล้ว
เขาก็ไม่ได้ไปยิงไปอะไรใครแค่อยู่ในเหตุการณ์
แต่น่าจะอยู่ในกลุ่มเพราะว่าดูในคลิปแล้วคือว่าอยู่ใน
มีส่วนร่วมแต่ว่าอาจจะไม่ใช่คนถือปืนที่เป็นคนยิงครับ
ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นตามนั้นจริงเราก็ให้เขาเดินเรื่องตามกฎหมายอยู่แล้ว
นี่นะคะก็คือผู้ปกครองก็พยายามจะบอกว่า
ไม่อยากจะพูดประโยคที่ว่าลูกฉันเป็นคนดีหรืออะไร ครับ
แต่ก็ไม่เคยก่อเรื่อง ก็ยอมรับถ้าหากว่าต้องถูกดำเนินคดี อืม
พลตำรวจรีพงศ์อนันต์คล้ายคลึงผู้บังคับการตำรวจนครบาล
บอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดจากนักเรียนอาชีวะสองสถาบัน

พอเจอหน้ากันท้าทายกันก็เลยใส่กันเลย
แล้วก็มีปืนติดตัวกันมาด้วยนี่สิคะ
จนทำให้มีคนที่เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
และที่สำคัญก็มีพนักงานที่ปั๊มน้ำมันโดนลูกหลงไปด้วย
ตำรวจสามารถพิสูจน์ตัวบุคคลได้แล้วบ้างนะคะ
บางส่วนนะคะคุมตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายได้ตอนนี้สี่คน
ส่วนคนอื่นอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี
ตำรวจยืนยันว่าไม่ละเว้นแม้จะเป็นเยาวชนก็ตาม
ถ้าผลการสืบสวนพบว่าพ่อแม่ผู้ปกครองขาดการดูแลเอาใจใส่
ควบคุมดูแลบุตรหลานผู้ปกครองโดนด้วยนะคะ
ผู้ปกครองอาจจะต้องถูกโดนดำเนินคดีไปด้วย ครับ
ฝ่ายผู้เสียชีวิตค่ะทางครอบครัวบอกว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยอยากเรียนสถาบันแห่งนี้มาก
ผู้ปกครองก็เตือนเหมือนกันเตือนตลอดเลย
เรียนสายนี้กลัวว่าจะไปมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับต่างสถาบัน
วันเกิดเหตุก็ย้ำแล้วนะบอกว่ามันเป็นวันสถาปนาสถาบันอะเนาะ
กังวลว่ามันจะมีเรื่องระหว่างสถาบันเกิดขึ้น
กลัวว่าจะไปเจอกับคู่อริต่างสถาบันแล้วมันก็เจอจริง
ปกติแล้วตัวผู้เสียชีวิตเองไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร
ทำงานส่งตัวเองเรียนจนถึงปีสุดท้ายแล้วเนี่ย
แล้วก็พยายามพูดกับคนในครอบครัวตลอดว่าจะไม่สร้างปัญหาให้กับใครในครอบครัวนะ
หลังจากนี้นะคะทางฝ่ายผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่าอยากให้ตำรวจสรุปคดี

เพื่อหาทางออกและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีก
เขาพยายามดิ้นรนที่จะเรียนเองโดยโดยที่ตัวเขาเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบ
เขาไม่มีคุณแม่ค่ะเขาก็พยายามที่จะขนขวายดิ้นรนหาเงินด้วยตัวเองอะค่ะน้องก็จะแบบ ขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาไม่ทิ้งการเรียนนะครับ ผมจะ ย้ำเสมอว่า ถ้าจะเที่ยวจะเกเรอย่าทิ้งการเรียนเด็ดขาดนะเขาแต่การเรียนเขาไม่ทิ้งเขาจะมีความรับผิดชอบ
คิดถูกหรือคิดผิดที่ให้ไปเรียน คือเขามีความคิดอะค่ะ
แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นด้วยอารมณ์ของวัยรุ่น
แล้วก็กลุ่มเพื่อนที่ห้าคนสิบคน
แล้วด้วยความที่คู่อลิต่างสถาบันอะไรอย่างนี้
ด้วยความที่เขายอมไม่ได้ด้วยเขาต้องปกป้องรุ่นน้อง
รุ่นพี่ที่จบจากสถาบันเดียวกันกับผู้เสียชีวิต
บอกว่าไม่คาดคิดนะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

เพราะว่ารุ่นน้องที่เสียชีวิตคนนี้เป็นเด็กขยันตั้งใจเรียนจริง
วันที่เกิดเหตุก็เตือนรุ่นน้องในสถาบันเดียวกัน
เพราะรู้ว่าเป็นวันสถาปนาของอีกสถาบันหนึ่ง
ถ้าเจอกันเนี่ยโอ้โหมันอาจจะมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นเคยเตือนกันแล้ว

เรียกน้องใช่ครับพยายามให้ให้เกียรติโรงเรียนเขา

น้องเป็นเด็กมีสมาคารวะเก็บเงินเก่งมากพี่
เป็นเด็กที่อายุ ยี่สิบมีเงินเก็บเยอะแยะ
มันตั้งใจทำมาหากินทั้งพระทั้งอะไรหลายอย่างพี่ ขายพระขายอะไร
ส่วนบรรยากาศงานศพของผู้เสียชีวิตนะคะ
ที่วัดท่าข้ามมีครอบครัวคนสนิท
รุ่นพี่รุ่นน้องสถาบันเดียวกันมาร่วมแสดงความเสียใจค่ะ
ครับ คือเมื่อวานเป็นวันสถาปนาของ
ฝั่งของสถาบันอีกฝั่งหนึ่ง

ค่ะ คือผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงมีวันสถาปนากันไม่ได้หรือยังไร
ทั้งสถาบันที่มีวันสถาปนาหรือว่าสถาบันที่
ที่เขาเรียกกันว่าคู่อริหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่าอยู่ใกล้กัน

ทำไมจะต้องยึดวันสถาปนาแล้วต้องมีเรื่องมีราวกันด้วย

แต่วันสถาปนาเนี่ยจะต้องแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะฮะ

ท่านผู้ชมครับช่วงค่ำที่ผ่านมาสอนอสแหมดำนะครับ
ทางพนักงานสอบสวนสอนอสแหมดำเนี่ย
บอกว่าได้แจ้งข้อหากับวัยรุ่นชายที่ก่อเหตุทั้งหมดเลยนะฮะ
คือร่วมกันฆ่านะร่วมกันพยายามฆ่าเรื่องของอาวุธปืนนะครับ
เรื่องการทะเลาะวิวาสนะฮะ
เรื่องการชักหรือแสดงอาวุธในการวิวาสต่อสู้นะครับ
คือวัยรุ่นในกลุ่มที่เป็นเพื่อนของผู้ตายนะ
เพื่อนของนายภูเมฆ
ภูมิเมฆเนี่ยตำรวจบอกว่าก็แจ้งข้อหาด้วยนะฮะ
คืออายุแค่ประมาณสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดกันทั้งหมดเลยนะครับ

ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยแม้จะเป็นเพื่อนกับผู้ตาย
แต่ก็แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าด้วย
เนื่องจากเป็นคดีที่ทั้งสองกลุ่มมีพฤติการเดียวกัน
แล้วก็กระทำการต่อเนื่องกันใช้ปืนยิงใส่กันทั้งสองฝ่าย
เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมคือวันพรุ่งนี้
ตอนนี้มีฝั่งของคู่กรณีในฝั่งที่ยิงเขาตายเนี่ย
ติดต่อมายังพนักงานสอบสวนสนสแหมดำแล้วห้าคน
ว่าจะมามอบตัว ก็ต้องขยายผลต่อไป
ตกลงแล้วจะมีแค่ห้าคนนี้ไหม
ดูจากภาพในกล้องวงจรปิดในจุดหน้าถนนที่มาเจอกันแล้วเนี่ย
ถ้านับหัวเลยเนี่ยนั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนซ้อนซ้อนกันมาเนี่ย
ตกลงมันมีกี่คนกันแน่ โอ้โหนี่ฮะไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ ค่ะ อืม